ตัดสลับไปดูบรรยากาศสดล่าสุดหน่อยนะฮะ
สถานการณ์ที่ซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าตรงจุดนั้นที่
อดีตตำรวจมีการคลุ้มคลั่งแล้วก็ไปยิงเพื่อนบ้านจนได้รับบาดเจ็บ
ประตูรั้วเปิดกว้างประตูรถเปิดพร้อมครับ
ล่าสุดสถานการณ์เป็นอย่างไรคุณเลิฟระวีการ
รายงานสดเข้ามาทางโทรศัพท์คุณเลิฟเชิญครับ
พี่คิงพี่มิ้นค่ะล่าสุดนะคะตอนนี้ค่ะประมาณสามทุ่มสามสิบห้านาที
หลังจากที่จ่ามณฑลทานข้าวทานยาเสร็จได้ออกมาแล้ว
นะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นรถมี คาดว่าน่าจะเป็นผ้าคลุม
นะคะ คลุมออกมา ด้วย คนที่คลุมผ้านี้ ใช่ไหมครับ

คน ที่เดินนำ ขึ้นรถไป คนแรกเนี่ย ผมเห็นหลังไวๆเป็นผู้ชายจะบำเพ็ญตัวช่วยยืดสีม่วง
ตัดผมไถเกลียนขาวสามด้าน
นั่นคือ ตรงตรงนั้นคือเจ้าหน้าที่ค่ะ
ไม่ใช่ลูกศิษย์ของเมียผู้ก่อเหตุ

ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคนนี้ คือเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่

ของทางเจ้าหน้าที่ที่เตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีภรรยานะคะมี
ภรรยา สวมเสื้อสีแดงนะคะ ครับ บน รถนี่มีใคร อยู่บ้างครับตอนคาด ว่าน่า จะ ขึ้น
สอนอบางนาร่วมกับสอนอบางนานะคะ
ที่ รออยู่ด้านนอกนะคะ ครับ
แล้วก็นั่งภายในรถด้วยเดี๋ยว
ท่าทีของผู้ก่อเหตุเขาดูผ่อนคลายลงดูเบาขึ้นไหมฮะ
ดูสบายสบายใจขึ้นไหมครับหรือว่ามีท่าทีเครียดวิตกไหมครับ
พอนักข่าวมาลุมล้อมแบบนี้เจ้าหน้าที่ยืนประกบหน้าหลังแบบนี้ครับ
คือตอนนี้เท่าที่ดูนะคะคือทางจ่ามณฑล มีอาการที่ ไม่เครียดแล้วค่ะ
หลังจากที่ได้ทานข้าวและทานยาไปนะคะแล้วก็ได้พบกับภรรยาที่เดินทางมาถึง
ครับ ยาที่เขาทานไปเมื่อตอนหัวค่ำนั่นคือยาประจำตัว
รักษาโรคหรือว่าเป็นยาคลายเครียดครับ
เป็นยาประจำตัวค่ะ เพราะว่าจากรายงานเนี่ยก็ทราบว่า
ทางจ่ามณฑลเนี่ยคือมีเรื่องของโรคความดันเบาหวานด้วยค่ะ
ครับ รถเคลื่อนออกไปแล้วใช่ไหมครับคุณเลิฟ

ตอนนี้นะคะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะคุมตัวทางจ่ามณฑลไปที่สนบางนานะคะ
จากรายงานเนี่ยทราบว่าหลังจากนี้ก็จะพาไปพบกับคู่กรณีนะคะ
หรือว่าผู้ที่ ได้รับความเสียหายนะคะในส่วนของที่ถูกยิงนะคะ
ที่เป็นเพื่อนบ้านแม้ว่าจะไม่ได้มีอาการบาดเจ็บมาก
แต่ว่าก็จะต้องมีการเจรจาแล้วก็พูดคุยกันที่สอนอบางนาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับในบ้านตอนนี้คือปิดไฟปิดประตูหมดแล้ว
ของ กลางคือปืนที่ใช้ก่อเหตุนี่คือตำรวจก็สามารถยึดมาได้แล้วไหมฮะใช่ค่ะ
ล่าสุดนะคะก็คือทางภรรยานะคะได้พาตำรวจขึ้นไปบนบ้านชั้นสองที่ห้องของจ่ามณฑล
แล้วก็คาดว่าน่าจะเข้าไปตรวจสอบเรื่องของอาวุธปืน
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อนะคะว่าปืนที่จ่ามณฑลใช้ก่อเหตุนั้นเป็นปืนชนิดไหน
โดยหลังจากนี้เดี๋ยวทางทีมข่าวจะไปติดตามข้อมูล
แล้วก็ความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะที่สอนอบางนาค่ะได้ครับ
คุณเลิฟดูแลตัวเองนะครับเน้นความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวมีความคืบหน้า ตัดสลับรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
คุณเลิฟระวีการแก้ววิจิตรายงานจากบริเวณถนนย่านถนนเฉลิมพระเกียรติร
เก้า จาก เหตุการณ์อุกอาจตั้งแต่ช่วงบ่ายสองครึ่ง ที่มีอดีตตำรวจ ค่ะ อืม
ชาวบ้านเรียกจ่ามณฑลเขาคลั่งแล้วก็ยิงมีคนเจ็บหนึ่งคนอาการปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้คุมสถานการณ์ได้แล้วครับสามทุ่มสี่สิบสองนาทีก็เจ็ดชั่วโมงเศษ ค่ะ
พาตัวไปที่โรงพักบางนาพร้อมกับเมียแล้วก็เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปด้วยนะครับ